ยืนยันว่าเขาดำเนินการก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมาย
หลังได้รับการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อวานนี้นำเต็นต์มากางปิดทางเข้าออก
ซึ่งมันกลายเป็นประเด็นปัญหาที่ต้องมีการตรวจสอบกันนะ
เรื่องของความถูกต้องหรือเปล่า
ว่าเรื่องพื้นที่มันไปลุกล้ำในพื้นที่ในโซนของสนามบินหรือเปล่ายังไง
เพราะว่าทางสุวรรณภูมิเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ
บ่ายวานนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
ได้นำเต็นต์มากางปิดทางเข้าออก
ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับ

พื้นที่นี้อยู่ในความครอบครองของทอท.
การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ห้ามผู้ใดบุกรุกโดยเด็ดขาด

บันทึกภาพตามมาตรการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็สั่งห้ามรถทุกชนิดผ่านเข้าออกบริเวณประตูทางเข้าออก
ของศูนย์การค้าทั้งสองด้านเลย
ทางด้านของดรนิตินัยสิริสมรรถการ
สมรรถการนะครับผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ก็เปิดเผยนะครับว่าทอทได้จัดส่งเจ้าหน้าที่
ทำการตรวจสอบพื้นที่การก่อสร้างทางเข้าออกของศูนย์การค้าดังกล่าว
ซึ่งตั้งอยู่ติดกับถนนทางออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ก่อนจะพบว่าทางโครงการได้ทำถนนเชื่อมถนนทางเข้าออกเนี่ย
มันลุกล้ำพื้นที่ของทอท.
ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยได้มอบพื้นที่ดังกล่าว
ให้กับทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ
คือทางททเขาออกมายืนยันแบบนี้นะฮะ
ยืนยันว่ายังไงเรารับฟังสองด้านนะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาดำเนินการทุกขั้นตอนถูกต้องตามกฎหมาย
พร้อมรายละเอียดประกอบดังนี้ครับ
บริษัทได้รับใบอนุญาตก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมาย
และปฏิบัติตามข้อกำหนดการก่อสร้างบนพื้นที่ตั้งของโครงการ
รวมทั้งเป็นไปตามกฎหมายผังเมืองปัจจุบันอย่างเคร่งครัด
บริษัทได้รับใบอนุญาตการเชื่อมทางเข้าออกโครงการอย่างถูกต้อง
จากหน่วยงานที่มีอำนาจในการอนุมัติ
บริษัทได้รับอนุญาตในการเชื่อมต่อและขยายเขตวางท่อประปา
และไฟฟ้าอย่างถูกต้องจากหน่วยงานผู้มีอำนาจ
ซึ่งการขอใช้น้ำปลาปลาไฟฟ้าถือเป็นสิทธิ์การเข้าถึง
ให้บริการสาธารณูปโภคพื้นฐานตามปกติของประชาชนทั่วไป
ซึ่งบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
ทั้งนี้โครงการมีกำหนดการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ
คุณอีกไม่กี่วันแล้วนะ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
แต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องทางเข้าออกที่ทอท.
ก็ต้องดูว่าโครงการนี้ได้รับการอนุญาตการเชื่อมทางเข้าออก

ต้องไปตรวจสอบว่าหน่วยงานที่มีอำนาจอนุมัติอย่างไรบ้างนะครับ